คุณผู้ชมครับเมื่อคืนเนี่ยสักประมาณทุ่มกว่าชาวบ้านแถวโคราชนะ
เขาบอกว่าโอ้โหนอนร้อนทั้งคืนสักประมาณหกเจ็ดชั่วโมง

คือมันมีสายไฟเนี่ยมันหย่อนลงมารถทัวร์เขาก็ขับผ่านไป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกราชดำเนินนะฮะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
คือรถบัสคันนี้เป็นของบริษัทสมศักดิ์ทรานสปอร์ต
ไปจอดอยู่ที่บริเวณกลางสี่แยกแล้วเห็นใช่ไหมว่าสายไฟมันพาดอยู่
นะฮะเนี่ยฮะคือต้องจอดคาอย่างเงี้ยสายไฟเอ่ยสายสื่อสารเอ่ย
มันพาดบนหลังคาเต็มไปหมดเลยและเสามันก็หักโค้นลงมาทับด้วย
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าต้องต้องเร่งตัดไฟก่อนแล้วก็แก้ไขปัญหา
บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ

จริงก็ขับผ่านถนนเส้นนี้ทุกวันนะ

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรก็ผ่านได้

มันหย่อนลงมาก็ไม่ได้สังเกตอะไรนึกว่าจะผ่านไปได้
สุดท้ายเกี่ยวเข้าไปครับ

ดึงเสาหักโค้นลงมาด้วย

มันทำให้ไฟในอำเภอเมืองโคราชมันดับ

ชาวบ้านก็โอ๊ยจะนอนอยู่แล้วทุ่มครึ่ง

ต้องรอให้รถเขามายกมาซ่อมมาแซมกันไป
หกชั่วโมงอุ้ยนานมากนะคะไฟมาตีหนึ่ง
โอ้ อืมโชคดีเป็นวันคืนวันวันเสาร์
ต่อเนื่องวันอาทิตย์ก็เลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ร้อนแล้วก็ตื่นเช้ามาทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ

ใครที่รับผิดชอบเรื่องของสายไฟสายสื่อสารตรวจสอบให้ดี
อย่าให้มันหย่อนลงมาบางทีมันโดนคอชาวบ้านเขาเนี่ย